มีชาวบ้านส่งคลิปมาร้องเรียนกับเรา ค่ะ
บอกช่วยตรวจสอบให้หน่อยนะพระจริงหรือพระปลอมก็ไม่รู้
แต่ท่าทางจะพระจริงนี่แหละนะเพราะว่าเขารู้ว่าวัดอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
พระในวัดเนี่ยเขาทำแบบนี้เขาถ่ายคลิปแบบนี้
ท่านผู้ชมไปดูนะฮะ
นี่ฮะ คือ เอาวิกผมมาใส่อย่างนี้
แต่งหน้าทาปากด้วยนะคะ ใส่เสื้อเป็นเสื้อกีฬา
เสื้อยืดนะครับผ้าหงผ้าห่มอะไรก็ไม่รู้
เอาผ้ามาพันเหมือนทำเป็นชุดอะไรแบบเนี้ยอืมเนี่ยฮะ
ชาวบ้านบอกโอ้โหอะไรเนี่ยแต่ชาวบ้านยืนยันว่านี่คือพระ
ของวัดแห่งหนึ่งนะครับ
ในอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ในพื้นที่ตะบนกลางนี่ฮะ
ผู้ชายสองคนนะฮะ ลักษณะคล้ายพระเลยล่ะนะครับ
เอาวิกมาใส่นะครับเล่นหยอกล้อกันอยู่ในห้อง
คือถ้าดูในห้องเนี่ยเห็นไหมภาพนี้เนี่ย
จะเห็นว่ามีสบงสีเหลืองด้วย และสภาพไม้นะข้างฝา ค่ะ
ลักษณะมันคือกุฏิวัด กุฏิพระในวัด นี่ฮะ
มีการแต่งหน้าเขียนคิ้วทาปากนะครับ โอ้โห
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็เลยลงพื้นที่ไปหาชาวบ้านที่ส่งคลิปวีดีโอมาร้องเรียนกับเรานะฮะ
เขาบอกว่าชายที่อยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นพระจริงนะครับ
เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลกลางอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
แล้วชาวบ้านเห็นพฤติกรรมแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งเห็นนะครับ
จนเนี่ยแหละเพิ่งจะมีหลักฐานกันจะนะครับพฤติกรรมไม่เหมาะสมของพระลูกวัดกลุ่มนี้เนี่ย
ดื่มเหล้ากันในวัดก็มีนะ แต่งตัว แบบเนี้ยแบบผู้หญิง
เสียงดังเอะอะโวยวายจุดประทัดเล่นในวัดก็มีแต่เมื่อก่อนไม่มีใครกล้าพูด
เพราะไม่มีหลักฐานแต่ตอนนี้เขาได้หลักฐานมา
เขาเลยส่งมาให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
มันก็ไม่เหมาะสมเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นพระเป็นเนรมันไม่เหมาะสม
อยู่แล้วค่ะ เคยเห็นไหมคะ เคย รู้จักเคย เขาแต่งตัว
วิดไว้กระตู้วูแบบนี้ไหม ปกติพระบางท่านอาจจะมีกันคิ้ว
ด้วยนะคะ ถ้าสังเกตดูดี อืม คือที่ที่เราอยากจะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแก
ไขอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าอะไรคือเราเห็นว่ามันแบบ
ก็คือมันก็หนักแต่ชาวบ้านก็พูดอะไรไม่ได้
เพราะว่าเขาต้องเขาต้องได้รับบทลงโทษนะคะ
คือชาวบ้านเขาก็ไม่สบายใจอะ ค่ะแต่ตอนแรกเขาไม่มีหลักฐาน
ก็ไม่รู้ว่าจะไปบอกใครไปฟ้องกับใครนะครับ
ได้หลักฐานมาก็ส่งให้ทีมข่าวของเรานะครับ
วันนี้นะครับคุณสุชาดาก็เลยไปที่วัดที่ชาวบ้านบอกนะครับ
วัดแห่งนี้เนี่ยในวัดเนี่ยเขาเป็นโรงเรียนพระปริยติธรรมด้วยนะครับ
นะฮะ ได้ไปเจอท่านเจ้าวาดวัดนะครับเจ้าวาดบอกว่าอ๋อ
เจ้าวาดทราบเรื่องแล้ว นะทราบเรื่องเมื่อเช้านี่แหละ
ข่าวเช้าของไทยรัฐทีวีเนี่ยค่ะเจ้าวาดท่านก็ได้ดู
ชาวบ้านก็ได้ดูนะครับ เห็นข่าวผู้ชายสามคนคล้ายพระสงฆ์
นะแล้วก็เอาวิกมาใส่ทำท่าทางแบบนั้นแบบนี้
ท่านก็แบบโอ๊ยคุ้นคุ้นอืมร้อยเอ็ดด้วยที่ชาวบ้านร้อยเอ็ด
ส่งมาให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีช่วยตรวจสอบอ้าว พระในวัดนี่เอง ค่ะ
พระหนึ่งรูปกับเนรสองรูปก็เลยเรียกมาถามเนี่ยฮะ
นั่งอยู่ข้างหน้าท่านเจ้าวาดนะครับทุกผู้ชมครับที่คุณสุชาดา
ไปนั่งฟังอยู่ด้วยเนี่ย ท่านเจ้าวาดบอกว่าเขามาสารภาพหมดแล้ว
รับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด บอกว่าทำไปเพราะ
รู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็ยอมศึกนี่ฮะ ค่ะ
จ้าวาดวัดก็บอกนะฮะบอกว่าพระที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
เป็นพระอายุยี่สิบสามปีเป็นพระหนุ่มมาบวชเรียนอยู่ที่โรงเรียน
พระปริยติธรรมจนจบมหกแล้วนะนะ
ก็จำวัดอยู่ที่นี่ต่อนะครับ แล้วเมื่อช่วงเมษายนที่ผ่านมา
มีสามเณรมาบวชสองรูปมาเรียนที่โรงเรียนพระปริยติธรรม
นะแต่ที่พักไม่พอนะที่พักไม่พอ
ก็เลยต้องให้ไปอยู่กุฏิเดียวกับพระรูปนี้ ก็อยู่กันสามรูป
พระหนึ่งสามเณรสองโอ้โหทีนี้ หลวงพี่เนี่ย
แทนที่จะดูแลน้องเนรดีนะอบรมบ่มนิสัย
ให้อยู่ในกิจของเนรกิจของสงฆ์ นี่ อย่างนี้เลย
แบบนี้เลยเพราะฉะนั้นท่านเจ้าวาดบอกว่าเรียบร้อยฮะ

ก็ว่าเขา ดูรู้เท่าไม่ถึงการนะ
ก็ตอบอย่างนี้ ก็คิดสนุก ก็ทำไป
หลังจากนั้นก็เลยคุยกับพระที่ปรากฏในคลิปนะฮะ
ซึ่งศึกแล้วนะครับเป็นอดีตพระนะครับ
เขายอมรับว่าเขาทำจริงนะครับที่ทำกันเนี่ยก็คือเอาเศษผ้า

เอาเครื่องสำอางต่างเนี่ยเอามาทำเล่นกัน
ถามว่าเอามาจากไหนล่ะก็เอามาจากเวลาที่มีกิจนิมนต์ไปงานต่างอะ
ค่ะอ่าเวลาเขานิมนต์ไปสวดงานนู้นงานนี้
งานแต่งงานศพงานขึ้นบ้านใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็เก็บมานะแล้วก็เอามาเล่นกันนะครับ
ด้วยความคึกขนองตามภาษาวัยรุ่น
แล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการนะครับส่วนคลิปที่มันถูกเผยแพร่ออกไป
อันนี้คือถูกแอบถ่ายเขาบอกว่าถูกแอบถ่าย
ก็ชาวบ้านเขาก็ทนไม่ไหวเขาต้องหาหลักฐานนะครับ
ที่ชาวบ้านบอกว่านอกจากลักษณะแบบในคลิปแล้วเนี่ย
ยังดื่มเหล้ากันด้วยแอบดื่มเหล้ากันด้วย
แต่ว่าพระกับเนรที่ถูกจับศึกแล้วเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าไม่จริงนะครับ
ที่เห็นว่าดื่มเนี่ยคือดื่มน้ำอัดลมนะครับ
สุดท้ายก็ได้กราบขอโทษท่านจ้าวาดวัดนะครับ
ที่ไม่ยอมเชื่อฟังแล้วก็ทำเรื่องเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นกับทางวัด
มันเป็นผ้าเฉยครับไม่ใช่ชุด
เป็นผ้าแค่เอามาปิดตรงหน้าอกเฉยๆครับ
ก็คือตั้งใจเอามาเล่นกันในกลุ่ม ครับเล่น
เฉยครับไม่คิดว่ามันจะออกไปขนาดนี้ครับ
รู้สึกผิดครับว่าทำไมทำกันแบบนี้ผมก็โอ้
คือตอนเล่นเราไม่ได้นึกถึงแบบภาพถ้าภาพหลุดแล้วมันจะดูไม่ดี
ไม่คิดว่าเขาจะถ่ายเราครับ
โอ้ยอย่าไปคิดเลยครับว่าไม่คิดว่าเขาจะถ่ายฮะ อืม
เป็นบุญของศาสนาแล้วล่ะฮะที่มีชาวบ้านไปถ่ายจนได้นะครับ
ไม่งั้นก็ไม่มีหลักฐาน คืออย่างนี้มันรู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้อะ ค่ะ
อันนี้มันเกินเกินกว่าจะเป็นวิสัยที่จะทำแล้วใช่ไหม ใช่
ถ้าผิดเล็กน้อยโอ้โหหิวเหลือเกินแอบฉันมาม่า
ตอนเย็นเย็นค่ำเนี่ยเอออันนี้ยังพอไหวนะ
ตามภาษาวัยรุ่น อันนี้ต้องรู้ว่าเมื่อเป็นพระเป็นเนรแล้ว
ควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไง โอ้โหนี่มันไม่ควรอย่างยิ่งก็รู้อยู่แล้ว
เอาวิกผมมาใส่อย่างนี้ เล่นกันแบบในคลิปอย่างเงี้ยโอ้มันไม่ได้นะฮะ ใช่ค่ะ
คือเขาก็พาคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราไปที่กุฏินะครับ ไปดูว่าผ้าม่านเศษผ้าพวกนี้นะฮะ
ที่เขาเอามาพันเอามาแต่งตัวกันนะครับทุกผู้ชมครับ วิกผมเครื่องสำอาง
เขาบอกว่าทิ้งไปหมดแล้วนะพอรู้ว่าเออคลิปเผยแพร่ไป
แล้วก็รู้ว่าเป็นสิ่งไม่ถูกต้องทำผิดก็ทิ้งไปหมดแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็เตรียมเก็บเสื้อผ้ากันแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านกันนะทั้งสามคนนะครับ
คุณสุชาดานำคลิปนี้ไปให้ชาวบ้านในพื้นที่ดูนะครับ อย่างคุณป้าสุมาลีนี่ตกใจเลย
บอกว่าอู้ สามคนนี้เนี่ยพระกับเนรกลุ่มนี้นี่ คุ้นดีคุ้นหน้ากันดีนะครับ
แต่เห็นพฤติกรรมแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับไม่เหมาะสมจริง
กระทบต่อความเลื่อมสายศรัทธาของชาวบ้าน แต่ถ้าถามว่าพระเนรสามคนนี้
อดีตพระเนรสามคนนี้ปกติมีนิสัยยังไงก็เป็นพระเป็นเนรที่ดีนะ
ค่ะมีงานบุญมีงานอะไรก็คอยช่วยเหลือกันอยู่ตลอดนะครับ
ทีนี้เอาละก็ต้องศึกไปแล้วแต่ก็ยังเป็นห่วงอนาคต
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทางวัดทางโรงเรียนเนี่ยสนับสนุนให้เขามีที่เรียนต่อ
นะเพราะว่าเนรสองรูปเนี่ยที่ต้องศึกไปเนี่ยเขายังเรียนไม่จบ

พระบอยนี่ก็ก็ดี
มีงานหม่องใดก็ไปซอย งานเฮ็ดบวงสรวงก็ไป
ก็บ่ได้เลวร้ายอีหยังก็มีเท่านั้นล่ะ จิตก็แบบดูจิตใจดีแหละ
ใจดี ผู้สั่งก็มีผู้ฮักก็มี ผู้สั่งมัน

เรื่องเรียนของเด็กกลุ่มนี้นะครับ
ทางคณะกรรมการโรงเรียนพระปริยติธรรมบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้นะครับ
แต่ก็ต้องตรวจสอบควบคู่กับเรื่องการพิจารณาบทลงโทษนะฮะ ทีนี้มันเป็นช่วงรอยต่อ
ช่วงสอบปลายภาคเดี๋ยวจะดูให้ว่าเออจะเอายังไง
จะให้สอบไหมแล้วก็อาวุธไปเผื่อจะไปเรียนต่อทางโลกอะไรก็ว่ากันไป
เพราะทางธรรมนี่ไม่ได้อะก็ต้องเป็นพระเป็นเนรถึงจะได้เรียนอะตรงเนี้ย ครับ นะคะ